ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำหน่อย
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าทีเดียวนะฮะ
ชายหนุ่มคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
เขาขี่จักรยานยนต์ตระเวนแจกการ์ด
เพื่อจะเชิญแขกเรือมาขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่ของเขานะฮะ
ทีนี้เนี่ยงานขึ้นบ้านใหม่จะมีขึ้นวันอาทิตย์
อาทิตย์ที่จะถึงนี้แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ย
ชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางเขาเสียชีวิตนะฮะ
แล้วแม่ของเขามาเห็นศพลูกชายเนี่ยท่านผู้ชมครับ

ลูก จ้ะ วันอาทิตย์นี้เองจ้ะ ทีนี้ก็เขาก็หาของที่บ้าน
เตรียมจะมีงานมงคลขึ้นบ้านใหม่วันอาทิตย์นี้
ลูกชายก็ตระเวนแจกการ์ดเชิญแขกเรือมาฮะ
คือที่คุณแม่บอกแจกทางโรงพยาบาลด้วยเนี่ยเพราะว่าลูกชายทำงานอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายพงเทพปลื้มสายแสงอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นพนักงานธุรการของโรงพยาบาลประคำนี่ฮะ
เสียชีวิตอยู่ตรงถนนตรงนี้ครับ
ถนนสายนางรองประคำอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำนะครับ
ลูกชายอายุสามสิบสี่คุณแม่อายุหกสิบสามนะครับคุณแม่ชื่อฉลองนะฮะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านตั้งแต่เช้า
เพื่อตระเวนแจกการ์ดเชิญแขกให้มางานขึ้นบ้านใหม่
จะจัดขึ้นวันอาทิตย์นี้สิบสี่พฤศจิกายน
สุดท้ายมาเสียชีวิตอยู่ข้างทางตรงนี้
ที่เกิดเหตุตำรวจพบจักรยานยนต์ของนายพงเทพล้มอยู่ข้างทางนะครับท่านผู้ชมครับ
ท้ายบุบเลยค่ะนี่นะครับ นายจักรุพรรัตนพิมพ์อายุยี่สิบแปดนี่เป็นคนขับกระบะนะครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะน้ำมันเขาหมด เขาก็จอดอยู่ข้างทาง
แล้วโทรศัพท์ไปบอกแม่ให้เอาน้ำมันมาส่งให้หน่อย ตอนนั้นน่ะนั่งรออยู่ในรถ
ขณะที่นั่งรอในรถนะครับได้ยินเสียงดังโครมด้านหลังรถ
พอลงมาดูเนี่ยก็เห็นจักรยานยนต์ล้มอยู่คันหนึ่ง
ส่วนคนขี่เนี่ยคือเสียชีวิตไปเลยนะฮะเสียชีวิตคาที่ไปแล้ว
เขาก็รีบแจ้งตำรวจนะครับตำรวจก็มานะตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำ
ตามขั้นตอนนะครับที่โรงพักษพนางรองครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนายพงเทพที่สร้างใหม่แล้วก็เตรียมจะทำบุญ
ขึ้นบ้านใหม่ในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ บ้านอยู่บนพื้นที่สักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาได้ ครับ
บ้านหลังนี้ค่ะ งบประมาณสองล้านห้าแสนบาทบ้านสวยค่ะ โอ้โหสวยนะฮะ
อ่าแต่กลายเป็นว่าแทนที่จะได้จัดงานขึ้นบ้านใหม่
นำมาใช้เป็นสถานที่จัดงานศพแทน อืม พิธีศพของนายพงเทพ
ญาติก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดจอมปราสาทอำเภอนางรองบุรีรัมย์
สวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองบรรยากาศเศร้านะคะ
คุณแม่ยังร้องไห้เสียใจอยู่ คุณแม่บอกว่าลูกชายไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลยจริง
บ้านหลังนี้เป็นความหวังที่สุดเลยเป็นความหวังสูงสุดของชีวิตลูกชายที่อยากจะสร้าง
อยากให้แม่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุขในบ้านปลายชีวิต
ครอบครัวก็ตอนแรกจะจัดงานศพที่บ้านหลังใหม่นี่แหละแต่ก็ยังทำใจไม่ได้อะค่ะ
เตรียมจะทำบุญบ้านใหม่อะเนาะ แต่กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพกันก่อน ครับอืม พี่น้องสองคนช่วยกันเขาร่วมกันจ้ะจ้ะเขาก็ฝันไว้ของเขาเขาอยาก สร้างเขาก็ดีใจเขาเตรียมงานทุกอย่างจ้ะเตรียมงานเตรียมของทุกอย่างเลยบอกกัดไปบอกทาง
จจังหวัดทั้งที่ที่ทำงานทีมทำงานเขาหมดทุกที่เลยนะ
คือความภูมิใจความภูมิใจคือกำลังใจคือทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่กับบ้านหลังใหม่เพราะว่าเราจะขึ้นบ้านใหม่วันอาทิตย์นี้ค่ะ
คือตอนนี้คือมันเหมือนแบบความทรงจำของทุกคนในครอบครัวคืออยู่ที่บ้านหลังใหม่เนี่ยนั่นแหละหนึ่ง
หนูเลยยังไม่พร้อมที่จะที่ที่จะไปตรงตรงนั้นนะคะ
ก็เตรียมอาจจะเตรียมโต๊ะเตรียมเต็นท์เตรียมของที่จะต้องที่จะต้องเตรียมวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ
เราก็เตรียมแค่เพราะมันไม่ได้มีรางไม่ได้ฝันนะคะ
เราก็เตรียมที่ว่าเออจะมาทำขึ้นบ้านใหม่แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นงานศพไงคะพี่
เขาไปสบายแล้วก็เราก็อยากให้แม่ทำใจเนอะ
เพราะว่าหนูก็จะบอกเขาว่าจะดูแลพ่อกับแม่กับทุกคนให้ดีที่สุด
เท่าที่จะทำได้ตามที่เขาเคยพูดเอาไว้เนาะค่ะ
แล้วก็อยากให้เขาสู่ควบคุมที่ดีไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แน่นอน

ก็ยังไม่มีใครอยากจะเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่นะคะ
เขายังทำใจกันไม่ได้จริง
ก็เป็นความตั้งใจของผู้เสียชีวิตด้วยไง
อยากจะให้แม่อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา

คือที่ต่างจังหวัดบางทีเขาจะตั้งศพที่บ้าน ค่ะ
เวลามีครอบครัวเสียชีวิตอย่างนี้
ก็เลยเลือกตั้งที่วัดดีกว่านะครับ

หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลประคำนะครับ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกับผู้ตาย

บอกว่าผู้ตายนี่เขาเป็นคนดีนะ

เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำงานมาได้เนี่ย
เก็บเงินเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่หมดเลยนะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุเพิ่งขี่รถมาแจกการ์ดงานขึ้นบ้านใหม่
แล้วก็เชิญเพื่อนร่วมงานทุกคนให้ไปร่วมงาน
แล้วตอนนั้นพูดเหมือนกับพูดติดตลกด้วยนะ
บอกพี่ที่โรงพยาบาลต้องมานะ
ผมเนี่ยเตรียมชุดสำหรับใส่ในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เอาไว้แล้ว
คือหลังเกิดเหตุเพื่อนเพื่อนก็เลยนำชุดที่ผู้ตายเนี่ย
เตรียมไว้ใส่ในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ย มาสวมใส่ให้นะฮะ
แต่ว่าเป็นในพิธีตั้งสวดศพแทนนะครับ
ทุกคนช็อกเพราะว่าน้องเนี่ยเขาตั้งใจ
เขาแจกการ์ดเขาเจอหน้ากัน
จะต้องพูดเรื่องขึ้นบ้านใหม่ที่จะต้องไปงานนะ

คือเขามีความรักผูกพันบ้านแหละ
ชุดเตรียมอะไรไว้จะจะเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่
มันก็จะถึงอยู่แล้วเนาะอีกไม่กี่วันนะคะ

พอวันนั้นที่วันเขาเสียก็เลยบอกน้องอิ๋วที่เป็นน้องสาวเขาว่า
ว่าไปเอาชุดที่พี่อู๋เตรียมมาเดี๋ยวพี่จะ
พี่น้องก็จะช่วยกันแต่งตัวให้น้องโอ
ส่วนนายจตุพรคนขับรถกระบะ
วันนี้ก็มาแสดงความเสียใจมาเคารพศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบเรื่องของเยียวยงเยียวยาอะไรให้ตามขั้นตอนทางคดีนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอเจรจาพูดคุยกันต่อไป
จะรอให้ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขาเสร็จสิ้นงานก่อน
เพราะว่าจะชาปนกิจศพวันเสาร์ที่สิบสามพฤศจิกายนนี้นะฮะ
ส่วนวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนเดิมเนี่ย
จะมีพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
เดี๋ยวต้องดูว่าคุณแม่หรือว่าทางครอบครัวจะพร้อมไม่พร้อมแบบไหนยังไงนะ

แต่ก็ทางครอบครัวก็ตัดสินใจว่าชาปนกิจศพเขาก่อนดีกว่า